คุณผู้ชมให้ดูช่วงนี้ดีกว่าเป็นช่วงใหม่ที่เมื่อวานเปิดตัวไป

หลายคนฮือฮามากนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเกะกะกองถ่ายค่ะ
วันนี้นะคะจะตามน้องกฤตพัฒน์ก็คือน้องนัทของเรานั่น

ไปกองนี้เลยคุณผู้ชมกองนี้เขาเรียกว่ากองซุปตาค่ะ
เพราะว่าภรรยาเขาเป็นผู้จัดส่วนสามีเป็นพระเอกคุณพุทธคุณจุ๋ยค่ะ
กับละครเรื่องใหม่ล่าสุดนะคะจะไปเกะกะไปป่วนยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราไปชมกันเต็มๆเลยค่ะกับช่วงเกะกะ กอง ไท ย เกะกะ กอง ถ่าย กองเนี้ยผู้จัดก็คือคุณจุ๋ยวรัทยาส่วนพระเอกเนี่ยคือคุณพุฒพุทธิชัย
แต่ว่าไม่รู้ว่าพุทธกับพี่จุ๋ยอยู่ไหนนะคะ

แต่ถ้าในแง่ชีวิตจริง

แต่ที่รู้ผู้จัดกองเนี้ยสายเปย์บอกให้โอนคือโอ

เครียดไหมครับพระเอกพระเอกทำงานดีไหม

ใคร ล่าสุดไม่ทำการบ้าน พิสูจน์ได้แล้วว่าดุจริง อะไรนะเรียก
ฉากใช่ไหม จริงๆแล้วก็ถามว่าเสียดายไหมจริงๆก็คือเหมือนกับ ได้เหมือน ชิ้นงาน ผู้จัดของเรานะคะ ปลื้มปริ่ม
ปลื้ม happy ผู้จัดเรา
แอบ คุม control ทุกอย่างหรือไม่โชคดีปี หน้าแล้วกัน

คซีนแล้วเราอาจจะได้เดิน ทางไป ทำงาน กันที่ อ่า สามี หล่อ

โอเคหนึ่งสองสาม

วยสวย สวย นี่งานแต่งงานปะวะงานแต่งงานปะวะ

ไม่ใช่จังหวะหัวใจนายสะอาดนะคะ

ดิฉันอยากจะเห็นลูกของคู่นี้

ผัวเมียคู่นี้บอกเลยขอบ้านแล้วกัน

ที่สำคัญเขาชอบเล่นกับน้องปีใหม่

ใช่ไหมรายการเกี่ยวกับพ่อบงพ่อบ้าน

คุณเอ๋ยพุทธนี่ประคองดูแลอย่างดี
ไม่ใช่อะไรกลัวเอาความลับในมุ้งมาบอกอะไรอย่างนี้

เคยมีปัญหากันตั้งแต่แต่งงาน

เพราะบอกว่าไม่อยากเสียสุขภาพจิตมีอะไรก็เคลียร์กันตรงนั้นเลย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
ออกตัวก่อนไว้เลยนะคะกองถ่ายไหนนะคะบันเทิงไทยรัฐไปเนี่ยต้อนรับพวกเราด้วยนะคะพี่ค่ะ